ล่าระทึกเก๋งซิ่งหนีแหกด่าน ลั่นตกใจเจอตำรวจ
เอ้าทำไมต้องหนีขนาดนั้นคุณผู้ชมครับ
คนนี้จะไปเที่ยวบางแสนปรากฏว่าไปเจอด่าน

หนีไปไกลตั้งยี่สิบสามกิโลรถพังยับเลย
ชูมือขึ้น ชูมือขึ้น ให้ชูมือขึ้น ทำไมไม่จอด โอ้โหระทึกจริงๆนะครับ นี่คือตำรวจสภ.เมืองแสนสุขครับ
ขับรถไล่ล่าผู้ชายสามคนเป็นรถเก๋งสีดำนะฮะทะเบียนสี่กไก่ผพึ่งสามสี่ศูนย์เจ็ดกรุงเทพมหานคร
แหกด่านตรวจครับคือด่านนี้เขาตั้งเพื่อป้องกันเหตุอาชญากรรมและยาเสพติดอยู่บนถนนสุขุมวิท
ตะบนคลองตำรุอำเภอเมืองชนบุรี ขี่ขับหนีไปไกล ยี่สิบสาม กิโลได้คุณผู้ชม
โอ้โห แล้วก็ไปพุ่งชนราวเหล็กกั้นคือจนมุมอะนะครับที่ถนนอ่างศิลาบางแสนนะครับ
ช่วงแยกไฟแดงร้านอาหารแสนสมบูรณ์ตะบนแสนสุขอำเภอเมืองชลบุรีครับ
ตำรวจมาถึงตะโกนอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินทั้งสามคน
จอดนั่งลงไม่หยุดยิงนะไม่หยุดยิงนะ
นะฮะคุมตัวไว้ได้สภาพรถเก๋งคุณผู้ชม
โอ้โหเดี๋ยวดูนะพังยับ ล้อเลอะไปหมดนะฮะ
ผู้ชายสามคนนี้ประกอบไปด้วยนายจงปกรณ์
จิตบำรุงพรชัยอายุสามสิบสามปีนะดูดูรถเก๋งนะครับ
จงปกรณ์ที่คนขับนะได้รับบาดเจ็บหัวแตก
แล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกายเล่าบอกว่า
ขับรถมาจากกรุงเทพดอมจะไปบางแสน
มาเจอด่านตรวจตกใจครับตกใจทำไมอะกลัวทำไมอะ
มีความผิดเหรอ ตัวเขามีหมายจับคดีปืนอยู่

ก็เลยตัดสินใจหนี มีสุนัขติดหลัง
พาสองคนซวยไปด้วยดิ
เดชาอารีดีอายุสามสิบเจ็ดปีกับนัทพลปลาบูทอง
อายุยี่สิบสี่ปีนั่งมาด้วยเจ็บไปด้วยครับ
นี่ครับต้องประถมพยาบาลกันก่อน
จากการตรวจค้นในรถเจอกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรสามนัด
แต่ไม่เจอปืนนะไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายอื่น
ตำรวจสภเมืองชนบุรีนะครับระบุว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย
ก็ตั้งด่านยังไม่เรียบร้อยเลยนะเพิ่งจะเริ่มตั้ง
รถคันนี้ชะลอเข้าด่านมานะครับจู่
คือตำรวจเนี่ยเขาเอาไอ้เหล็กแหลมเนี่ยเดี๋ยวนี้เวลารถเข้าด่านนี่แบบนี้แบบนี้
มากั้นเอาไว้เพื่อกันรถแหกด่าน เฮ้ยมันแหก เออ
เว้ยมันขับรถทับไอ้พวกนี้ไปยางก็แตกสิครับ
แล้วคิดดูขับไปยางอ่อนขับไปบดไปบดไป

เรื่องต้นทั้งสามคนถูกตั้งข้อหาขับรถ

แล้วก็ถูกดำเนินคดีสิครับ